มาถึงวินาทีที่สำคัญแล้วนะครับที่ครอบครัวของคุณพ่อบุญชูนะครับว่าจะสามารถได้เงินทุนไปต่อชีวิต ช่วยต่อลมหายใจให้กับน้องตั้มได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับกับการตอบคำถามสี่ข้อครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อ รับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าโชคดีวันนี้ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท พร้อมไหมครับที่จะฟังเฉลย
พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยเรื่องแรก

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ วันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่ของทุกปี
ตัวเลือกที่สามวันที่ยี่สิบมีนาค่ะ
แม่แต่เลือกตอบตัวเลือกที่สาม ยี่สิบมีนาคมซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกไม่ถูก
ถูก
ถูก
ถูกครับ โอ้โห

วันสาธารณสุขแห่งชาตินะครับ
ตรงกับวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ

ข้อแรกนี้ถือว่าคุณแม่ตอบถูกนะครับ
คว้าเงินรางวัลไป หนึ่งพัน บาท
เรามาลุ้นกันต่อดีกว่าว่าจะได้เงินหมื่นกลับไปต่อชีวิตกันไหมในวันนี้นะครับพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะขอเลือกเฉลย จากเรื่อง อำเภอนาจลวยครับ
คำถามมีอยู่ว่า คำว่าจลวย เป็นภาษาสวยซึ่งเป็นภาษาประจำถิ่น
หมายถึงสัตว์ชนิดใด
ข้อสองค่ะกระจ้อนค่ะ
ต๋อยเลือกตอบตัวเลือกที่สองกระจ้อน

ถูกครับ
คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือกระจ้อนอย่างที่บอกนะครับ
กระจ้อนนี่ก็คือกระรอกนะครับพันดินข้างลาย
แล้วก็กระจ้อนนี้นะฮะเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอนาจลวยด้วย
เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องรับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท
เมื่อกี้ได้เงินหมื่นไปแล้วนะฮะถ้าถูกข้อนี้ขึ้นมา
หมายถึงว่าครอบครัวของคุณพ่อบุญชูได้รับเงินแสนไปต่อชีวิต
มาฟังเฉลยกันต่อเลยครับผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง
พระมหากษัตริย์ครับ วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ

ปัจจุบันอยู่ในเดือนอะไร

คุณพ่อบุญชู เลือกตัวเลือกที่หนึ่งพฤษภาคม

ผิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

เฉลยที่ถูกต้องนะครับนั่นก็คือเดือนกรกฎาคมนะครับ
ไม่เป็นไรเนอะพ่อไม่เป็นไรนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วนี่เราก็ทำกันสุดความสามารถแล้วนะครับ
เอาใจช่วยกันเหมือนกันนะครับ
เอาละฮะตอนนี้อาจจะหมดโอกาสลุ้นเงินล้านไปแล้ว
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนอยู่ครับ
กับคำถามเรื่อง มือถือครับ
คำถามมีอยู่ว่าตัวพยัญชนะต่อเต่า
อยู่ที่ตำแหน่งใด

ซึ่งน้องตั้มเลือก
ตัวเลือกที่สามตำแหน่งที่สาม
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
ถูก

ผิดครับ

อยู่ที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะฮะ

แต่ที่ผมเห็นเลยนั่นก็คือความรักแล้วก็ความ
เอื้ออาทรเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันในครอบครัวของ

ภูมิใจแล้วก็ดีใจทีมงานแล้วก็

จงสมัครเข้ามาครับ

แต่วันนี้ผมพลาดผมไม่เป็นไรผมภูมิใจและก็ดีใจ

ทีมงานที่ไปที่บ้านขอบคุณมากครับ

ขอบคุณครอบครัวมากนะครับตั้มขอบคุณมากนะลูกนะ ขอให้คุณพระ

ขอให้น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะฮะ
ให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในครอบครัวนะครับ

ซึ่งตรงนี้อกพ่ออกแม่เราเข้าใจได้

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เพียงคุณเห็นครอบครัวข้างบ้าน
ที่เขาประสบวิกฤตที่หาทางออกไม่ได้

ช่วยส่งเรื่องราวชีวิตของเขามาในเพจเกมต่อชีวิตนะครับ

ลุ้นรับเงินล้านไปต่อชีวิตของคุณได้

ได้เงินหนึ่งหมื่นบาทมา
ผมจะใช้เงินให้เป็นประโยชน์ที่สุด
และก็ขอบคุณทางรายการเกมต่อชีวิต

เพื่อให้คนบ้านนอกบ้านนา